จับยังไงก็ไม่หมดจริงๆนะ ด้านหลังเนี่ย แก๊งขนแรงงานเอาอีกแล้วมาอีกแล้วคราว นี้ อะไร อืม ยิ่ง
ช่วงนี้เยอะนะ ความต้องการแรงงานเยอะไงประเทศมันเริ่มเดินหน้าไง เออ ใช่ ถูกเออ
แล้วนี่มาแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเข้ามารถกันสองคัน
ปาเจโร่คันหนึ่งกระบะคันหนึ่งนับนับรวม แล้วกี่คนนะลองดูปฏิบัติการไล่ล่าก่อนค่ะกี่ คนนั่นน่ะ
จะนับทีละคนทีละคน ว่าลงมาเท่าไหร่ใช่ไหม
แต่ตามสูตรใหม่จริงนะ ไม่ใช้แล้ว รถตู้เก่ารถกระบะใช้อะไรรถ หรู ใช่
ปาเจโร่อันนี้ปาเจโร่ โอ้โห
แรงงานต่างด้าวที่ขนมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมปฏิบัติการไล่ล่าอย่างที่เห็น
แล้วก็บอกแล้วว่าคราวนี้ไม่ได้ให้คุณผู้ชมลุ้นหรอกว่า
เอากี่คนลงมาเยอะขนาดไหนแต่ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ตำรวจทางหลวงสถานีศรีประจันทร์ที่สุพรรณบุรีเนี่ยนะเขาเห็นรถสองคัน
เอ๊ะแปลกๆมิตซูบิชิปาเจโร่กับโตโยต้าก็มาทางสายสามสี่ศูนย์ชัยนาทสุพรรณน่ะจอดจอดจอด
จอดเอ้าหลบหลบหนีเร่งเครื่องก็เลยต้องไล่สกัดตามค่ะ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอดอนเจดีชุดไล่ล่าก็วอบอกกันนะนะ
จนมาใช้รถสายตรวจจอดขวางเนี่ยตรงถนนดอนเจดีโคกหม้อหมู่ห้าสกัดเอาไว้ได้
และนี่เอาตัวคนขับลงมาแล้วใช่ไหมทีแรกเราก็แบบอยากเห็นว่าเปิดประตูรถฝั่งนี้นี่จะอัดกันขนาดไหน
ปรากฏว่าพอกล้องแพลนแพนไปอีกฝั่งหนึ่งปั๊บอ้าวลงมาที่ประตูฝั่งซ้ายลงมานั่งอยู่แล้ว
ในปาเจโร่นะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม ครับ
แรงงานต่างด้าวสิบสามคน มาเป็นแบบจำนวนเหมือนกันนั่งรถตู้มาแล้วก็มีสัมภาระด้วย อืม
ส่วนโตโยต้านี่ก็นั่งกันเบียดข้างหน้าแล้วก็ท้ายรถกระบะเนี่ยสิบเอ็ดคน
จากรถสองคันจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนก็คุมตัวไว้ได้นะคะ
ปาเจโร่เนี่ยมีนายโชคชัยอายุ ห้าสิบ ปีเป็นคนขับ ส่วนกระบะเนี่ยมีนายฉลองอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ
โชคชัยกับฉลองเขาเป็นญาติกันนะ รับงานมาจากในทุนฝั่งเมียนมา
บอกว่าให้ไปรับแรงงานที่ลอบข้ามฝั่งทางเส้นทางธรรมชาติเขารออยู่ในป่า
ได้ค่าหัวคนละแปดร้อยบาทอะแปดร้อยคูณยี่สิบสี่ไปคุณผู้ชม
แล้วก็แรงงานต่างด้าวทั้งหมดบอกว่าเขาแอบมาทางแม่สอดจังหวัดตาก
เขาจ่ายตังค์นะค่าดำเนินการคนนึงต้องจ่ายไปเพื่อที่จะได้ทำงานคนละหมื่นสองบ้าง
บ้างหมื่นหกบ้างก็มาทำงานรับจ้างแต่สุดท้ายไม่รอดโดนจับค่ะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็นำส่งตมดำเนินการทางคดีต่อไปนะคะ ครับ